คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์ที่ศรีสะเกษค่ะ
กำลังช่วยชีวิตเด็กชายวัยสิบสองถูกลุกหลงค่ะ
เพราะว่าวัยรุ่นที่เขาไปร่วมงานวันเกิดของคนในหมู่บ้านเนี่ย
ตีกันแล้วไล่ยิงกันแล้วเด็กคนนี้ไม่รู้เรื่องเลย

โพสต์ภาพงานศพแล้วก็มีหนังสือแจ้งความ
มีข้อความบอกว่าลูกหนูโดนยิง
ถูกลุกหลงวัยรุ่นตีกันในงาน

ทั้งทั้งที่รู้ตัวคนร้ายแล้วตำรวจออกหมายจับแล้วช่วยกันแชร์หน่อย
คือเหตุการณ์นี้ค่ะทีมข่าวของเราตรวจสอบให้นะคะ
เกิดขึ้นสิบหกธันวาคมที่ผ่านมาที่อำเภอวังหินจังหวัดศรีสเกต
คุณจิรายุทธ์บุญชูทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ไปคุยกับแม่ของเด็กที่เสียชีวิตค่ะ
คุณแม่วาสนาวาปีเนอายุสามสิบเก้าปี

บอกว่าลูกชายแม่เนี่ยชื่อว่าเด็กชายเปรมณัชสารพลหรือน้องปลื้ม

โดนลูกหลงนะคะกระสุนปืนเนี่ยเข้าซี่โครงขวา
แล้วก็โดนหัวใจฉีกขาดคือทะลุออกซี่โครงซ้ายเลยอะค่ะ
คุณแม่บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยลูกชายแม่ไปงานวันเกิดของคนในหมู่บ้าน
แล้วก็เจ้าของงานวันเกิดเขาจ้างวงดนตรีรถแห่มาสร้างความสนุกสนานนะคะ
ลูกชายก็ไปเล่นกับเพื่อนตามภาษาเด็กเพิ่งอายุสิบสองเอง
ประมาณห้าทุ่มงานจะเลิกอยู่แล้วทุกคนก็ทยอยกันกลับ
แม่ก็ไปเรียกให้ลูกชายกลับบ้านแต่ปรากฏว่ามีคนในหมู่บ้านมาบอกแม่ว่า
เนี่ยวัยรุ่นเนี่ยต่างถิ่นมานั่งดื่มเหล้าอยู่ที่หน้าวัดบ้านหนองอีโต่ง
เอาปืนมายิงคู่อริห้านัด
ปลื้มลูกแม่อยู่ตรงนั้นถูกลุกหลง
กระสุนเข้าซี่โครงฝั่งขวาตัดหัวใจแล้วทะลุออกฝั่งซ้าย

แม่ตกใจมากนะคะวิ่งมาดูลูกชาย
สิ่งที่แม่เห็นคือลูกชายนอนจมกองเลือดอยู่หายใจรวยรินนะคะ
แม่ก็พยายามจะเรียกชื่อลูกนะน้องปลื้มน้องปลื้มนะ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็มาปั๊มหัวใจไปส่งโรงพยาบาล

หลังเกิดเหตุเนี่ยก็นำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้าน
ชาปนกิจเมื่อวานก็เลยโพสต์เฟซบุ๊คค่ะ
เพราะว่าตำรวจยังจับคนร้ายไม่ได้เลยออกหมายจับไปแล้วด้วย
แม่ก็เลยบอกว่าอยากจะขอความเป็นธรรมให้กับลูกแม่หน่อย
ไม่รู้เรื่องเลยนะคะโดนลูกหลงเสียชีวิตนะคะ
ก็นอนแบบเนี้ยเลือดก็ในมีในท้องอะไรอย่างเงี้ย
อืมเราก็เลยรับไม่ได้อะเรารับไม่ได้
เพราะว่ามันเร็วเกินไปเด็กก็มันยังเด็กอยู่
แล้วมันก็เล่นสมวัยมันอะไรอย่างนี้
คือต้องการให้ช่วยกันค่ะช่วยกันจับคนร้ายมาลงโทษให้ได้
เพราะว่าเหตุการณ์อย่างนี้มันไม่น่าปล่อยให้เป็นอันตรายกับคนอื่น
ไม่อยากให้เกิดกับใครอาจจะไปทำเหตุการณ์แบบนี้กับคนอื่นอีก
ไปโดนลูกเขา เขาคงจะเสียใจไม่น้อยกว่าเรา
ถ้าฟังยังอยู่พ่อก็อย่าบอกว่า
พ่อก็ใจจริงก็ถ้าอยู่ปลื้มอยู่
พ่อก็จะพาไปเหมือนเดิมแต่นี่
ปลื้มคือไม่อยู่แล้วพ่อเสียใจ
ผมอยากให้สื่อมวลชนนะครับ
ที่ว่าเจอตัวคนร้ายตรงไหนหรือยังไง

เจ้าหน้าที่เขาจะได้มาจับกลุ่ม จับกลุ่มตัวเพื่อที่จะว่าไม่ให้เป็นอย่าง
อย่างเผื่อภายภาคหน้าอย่างนี้เขาไปทำกับใครคนอื่น
เหมือนลูกใครยังไงเหมือนลูกผมเนี่ย ใช่ครับชีวิตเขาจะพังขนาดไหน
เหตุการณ์นี้ไม่ใช่แค่น้องปลื้มนะฮะที่ถูกยิงจนเสียชีวิตนะฮะ
ค่ะ มีคนเจ็บนะฮะที่ถูกกระสุนด้วยนะครับ
มีนายรังสรรพเดิมอายุยี่สิบแปดนะครับโดนยิงเข้าแขนขวากระดูกแตกนะฮะ
กับนายนัทวัฒน์วิเชียนอายุยี่สิบเอ็ดกระสุนเข้าแขนขวาหนึ่งนัด
มือขวาหนึ่งนัดแล้วก็หลังอีกหนึ่งนัดนะครับ
ตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลกันอยู่นะครับ พ่อของนายนัทวัฒน์
หนึ่งในคนเจ็บนะครับบอกว่าลูกชายเนี่ยบอกว่ารู้จักกลุ่มผู้ก่อเหตุนะครับ
เพราะว่าเคยมีเรื่องทะเลาะกันมาก่อนคืนเกิดเหตุกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ตั้งใจจะยิงลูกชายของเขาก็คือนายนัทวัฒน์นี่แหละนะ
แต่กระสุนเนี่ยมันพลาดไปโดนเด็กก็คือน้องปลื้มจนเสียชีวิตด้วย
ที่คุยกับลูกชายคืนเกิดเหตุลูกชายบอกว่าตั้งใจไปเที่ยวงานนะครับ
ไม่รู้ว่าคู่อริจะมานะฮะโอ้โห
ความคืบหน้าทางคดีนะครับสพวังหินจังหวัดศรีสเกต
ออกหมายจับคนร้ายแล้วนะครับคือนายทรงชัยนามสกุลสายเงิน
หรือในอีทคนนี้ครับท่านผู้ชมครับ อายุประมาณยี่สิบเอ็ดนะครับ
เป็นข้อหานะครับคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนากับพยายามฆ่าผู้อื่นนะครับ
พยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาสองข้อหาตอนนี้ยังจับไม่ได้นะครับ
แต่เจ้าหน้าที่เชื่อว่ายังคงกบดานในพื้นที่อยู่นะครับ